ผมบอกให้เขาล้างหน้าตาให้หายเมาก่อนแล้วค่อยไปไม่งั้นผมไม่ยอมหรอกอย่างเงี้ย เมื่อกี้ถ้าผมชนขึ้นมานะเขาตาย พ่อแม่เขาเสียใจ ผมล่ะลูกเต้าผมต้องดูแลใช่
ผมหยุดดูดูดูคุณได้ เดี๋ยวถ้าตำรวจมาเป็นเรื่องเลยเนี่ย
คุณไม่ใช่ไม่ใช่เสียเฉพาะนั่นนะ คุณต้องเสียเงินอีก
ติดคุกด้วยตอนเนี้ยเมาแล้วขับอะ

ผมขอร้องว่าผมจะเอารถไว้ก่อนนะครับก็
ผมจะไม่ให้ขับรถก่อนก่อนจะหายเมานะครับ
เนี่ยเอาเอาไปเอาไปนั่งที่ไหนสักพักหนึ่ง

อันดับแรกโดนเลยก็ข้อหาขับรถโดยประมาท
ผิดไม่ผิดไม่รู้ว่าคนขับต้องโดนแล้ว

ต้องมาเสียเวลาขึ้นลงขึ้นศาลอีกอะ

ถ้าผมเอาเรื่องผมลงมาตบแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย
แต่ผมลงมาให้หายเมาก่อนค่อยไป
ผมนะคนไม่กินเหล้าแล้วแต่เกิดปัจจุบันนี้แล้ว

แต่ถ้ากินแล้วมีเหตุผลไม่ใช่แบบนี้